นี้มันก็มีดราม่าเยอะอยู่แล้ว คือมันมีดราม่ามาแล้วก่อนหน้านี้
เรื่องของลิซ่านี่แหละที่ถูกคนเกาหลีเนี่ยพูดถึงเหยียดการเหยียดเชื้อชาติขึ้นมา
ก็เลยทำให้แฟนคลับไม่พอใจ
เขาเขียนข้อความประมาณนี้คุณเขาบอกว่าเพิ่งรู้ว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนบุรีรำ
บ้านนอกจังเลยไม่ต้องคิดต่อนะคะว่าท่านนี้จะอยู่ยังไงคุณ
เพราะว่าตอนนี้น่าจะเจอกระแสโซเชียลโซเชียลไหม
ถล่มแล้วนี่คนไทยด้วยกันเองนะทำไมถึงพูดจากันแบบนี้
คนไทยก็ต้องรักกันนะคะคุณยังไม่จบแค่นี้อีกหนึ่งดราม่าก็คือ
กรณีของดาราสาวคุณดิวอริสราคุณดิวเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตเหมือนกัน
แล้วคุณดิวเขาแต่งตัวเหมือนใครคุณรู้ไหมเหมือนเจนนี่
เขามีข่าวว่าเขาแบบไปเดทกันอะไรประมาณนี้นะคะเท่านั้นแหละคุณ
แฟนคลับแฟนเกาหลีเขาไม่พอใจ
เขาบอกว่ามันเป็นการแบบว่าไม่ให้เกียรติศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ
แล้วก็ตั้งใจจะล้อเลียนอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ

ตอนนี้คือดิวกับเฟย์ก็เลยตัดสินใจลบคลิป
แล้วก็ภาพออกไปจากไอจีส่วนตัว
เพราะว่าทนกระแสดราม่าไม่ไหวคือมันเยอะจริง
จริงดิฉันก็เข้าใจนะว่าดิวกับเฟย์เขาไม่ได้ตั้งใจ
ว่าจะให้มันแบบเป็นการล้อเลียนเป็นการอะไรแบบ
เขามีประเด็นว่าไปเดทกัน

เหมือนเด๊ะเลยก็จริงอาจจะเป็นแค่ความแบบว่าอยากแต่งตัวเหมือนเจนนี่เท่านั้นเอง
แล้วก็มาถ่ายรูปคิดว่าแชร์ไปสนุกสนานขำแต่งานนี้ก็ขำไม่ออก
ตอนนี้มันมีอีกดราม่าหนึ่งนี่ที่ว่าดาราไปร่วมถ่ายภาพ

ดาราเมืองไทยไปถ่ายรูปกับลิซ่ากันเยอะมากเลย

อะไรประมาณนั้นว่ากันไปนะ